เรื่องนี้เนี่ย ผมกับปุ้ยน่าจะมีอารมณ์ร่วม
แต่ก็ถามคุณผู้ชมที่ไม่มีลูกถามดอมด้วย ครับ
ถ้าเห็นลักษณะแบบนี้จะรู้สึกยังไง
ครูนะครับครูประจำชั้น
กลัวว่าลูกเขาเนี่ยนะจะไม่ใส่ชุดไทยผ้าไทยมา
หรือเสื้อลายดอกมาวันภาษาไทย
วันภาษาไทย ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
แต่เขาจะจัดงานก่อนไงจัดงานวันที่ยี่สิบหกกรกฎา
เพราะว่ายี่สิบเก้าติดวันหยุดนี่ ใช่

ติดป้ายเตือนอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมฮะ
แม่ปุ้ยรู้สึกยังไงคุณผู้ชมรู้สึกยังไง

ป้ายข้อความตัวใหญ่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ระบุว่า
วันอังคารที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมวันพรุ่งนี้
ย้อนกลับไปนะเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ให้ใส่ชุดผ้าไทยหรือเสื้อลายดอก
หรือดูที่ครูแจ้ง
เย็บนะครับด้วยกระดาษติดไว้ที่หน้าอก
หน้าอกเสื้อจริงนะ ไม่ได้แขวนนะ ค่ะ
เอาที่เย็บกระดาษเย็บอยู่ที่ปกเสื้อจริง
ไม่คือไม่มีวิธีการอย่างอื่นเหรอคะ
ปุ้ยคุณผู้ชม น่าเกลียดมาก
โอ้โห แล้วเป็นนักเรียนชายปหนึ่งอะ
ภาพนี้ผู้ปกครองของเด็กออกมาโพสต์เฟซบุ๊ก
อธิบายบอกว่านะครับพ่อหมายถึงพ่อของเด็กคนนี้
เตะออกจากกลุ่มไลน์เพียงเพราะพยายามคุยกับผู้ปกครองในกลุ่ม
ส่วนคุณแม่เนี่ยซิมโทรศัพท์เสียก็เข้าไลน์ไม่ได้
สุดท้ายครูประจำชั้นครับ
ครูประจำชั้นแก้ปัญหาด้วยการเย็บกระดาษข้อความ
แขวนคอประจานกลับมาบ้าน ค่ะ
เขาบอกว่ามีวิธีการแจ้งตั้งหลายวิธีทำแบบนี้เกินไปไหม

ปุ้ยเอ้ยคนเข้ามาวิจารณ์เพียบ

ไม่เห็นด้วยสิครับว่าไม่เหมาะสมทีมข่าวสอบถามไปที่ผู้ปกครอง
ของเด็กชายคนนี้ท่านก็เป็นข้าราชการทหารยอมรับว่ารู้สึกไม่ดีกับ
เหตุการณ์นี้สงสารลูกเพราะว่าวันเกิดเหตุคือยี่สิบห้ากรกฎาคมเนี่ย
ระหว่างลูกเนี่ยรอผู้ปกครองมารับนักเรียนผู้ปกครองคนอื่นหันมามองนี่
หันมามองหันมาอ่านป้าย ดูเผินๆเหมือนการประจาน
น้องทำผิดอะไรหรือเปล่าคนก็คิดอย่างนั้น
อยากให้ครูนึกถึงจิตใจของเด็กบ้างอย่างน้อยก็เขียนโน้ตใส่กระเป๋าก็ได้
ผู้ปกครองต้องเปิดกระเป๋าลูกดูทุกวันนั่นแหละ
เพราะว่าเด็กเล็กเด็กเล็กพ่อแม่เปิดดูอยู่แล้ว

เจตนาดีการปฏิบัติต้องดีด้วย

อ่านะฮะ บอกว่า
ต้องการให้นักเรียนใส่ชุดมาทำกิจกรรมวันภาษาไทย

แต่ไม่สามารถติดต่อผู้ปกครองได้นะครับ
หากนำข้อความใส่กระเป๋าเสื้อเกรงว่าจะไม่ได้อ่าน

ไม่คิดว่าพอบอกไม่คิดว่าเรื่องราวจะบานปลาย
คือท่านผอไม่คิดไม่เป็นไรนะในมุมของผม
แต่ครูประจำชั้นต้องคิดได้ครับต้องคิดได้ฮะ ก็ท่านผอบอก
ขอโทษผู้ปกครองที่ทำให้เสียความรู้สึกเบื้องต้นได้
สั่งให้ครูประจำชั้นคนดังกล่าวย้ายไปปฏิบัติหน้าที่สอน
ในสายชั้นปหนึ่งณโรงเรียนอนุบาลแห่งที่สอง
คือโรงเรียนนี้มีหลายสาขานะครับ
แม่เรื่องนี้ อะไรนะ ผมขอใช้คำนี้ก็กัน
วุฒิภาวะสำคัญกว่าความรู้นะ
แล้วมันมีความเห็นมาพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยคุณผู้ชมว่า
ความเห็นของเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย
บอกว่าคือพอโควิดมันหยุดไปนาน

อาจจะทำให้คุณครูแล้วก็นักเรียนขาดปฏิสัมพันธ์กัน

อันที่การเขียนป้ายไปติดตรงหน้าอกเสื้อของนักเรียนเนี่ย ค่ะ
เจตนาไม่ใช่ไม่ดีนะเจตนาดีแหละ
แต่แค่วิธีการต้องเปลี่ยนหน่อย
แล้วก็ใส่ในกระเป๋าให้น้องมานะคะ
ว่าพรุ่งนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรไปบ้าง
แล้วผู้ปกครองเองก็ต้องขยันหมั่นตรวจว่า
ในกระเป๋าลูก คุณครูใส่อะไรมาบ้าง มีอะไรบ้าง
คืออาจจะเป็นเหตุการณ์ที่ว่าใส่มาแล้วแต่ไม่ได้ดูหรือเปล่า
หมายถึงเคสอื่นนะคะ